อะคราวนี้มันเป็นเรื่องเสื่อมเสียอีกเหมือนกันแหละ

คือรายเดอร์คนนี้เขาขี่รถ

อยู่ดีก็ไปเจอตำรวจนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้า

ไฟท้ายมึงอะไงเจ๋งเหรอ
แต่พูดไปไปเอ๊ะทำไมเหมือนลิ้นมันแน่นนิดนึงเนาะ
เออไม่รู้เออไม่รู้ยังไงแต่ไม่พอ
ตบโทรศัพท์เขาแตกเอาหมวกกันน็อกฟาดหัวเขาอีกต่างหากเฮ้ยลองดูค่ะ

อ้าวก็น้าตบผมไปแล้วกล้องแตกอะ

แล้วผิดอะไรอะแล้วผมผิดอะไรนะคุณใช้ความรุนแรงกับผมป่ะ

ไม่รุนแรงอะไรแล้วนะตบผมนะเอาหมวกน็อกฟาดผมอะไม่รุนแรงอะไรอะ
เห็นป่ะพอน้าทำแล้วน้ามานั่งคิดเมื่อกี้ตอนเนี้ย

อ้าวไม่น้าจะเอาไงกับผมอยู่น้าก็มาตบผมมาเรียกผมเนี่ยผมจะไปส่งของเนี่ยอาหารผมก็ยังอยู่ในเนี่ย
ยังไงล่ะจ๊ะ

เนี่ยคนนี้นะเขาเป็นรายเดอร์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แต่ทุกคำเนี่ยน้องรายเดอร์คนนี้เขาเรียกน้าน้าน้าตลอดนะ

ทีนี้เขามีข้อความระบุไว้แบบนี้ว่า
สังกัดไหนว่าใครจำลูกน้องของท่านได้ตรวจสอบหน่อย
เมาขณะขับขี่จริงไหมและข่มขู่คุกคามประชาชนจริงไหม
หนุ่มรายเดอร์เล่าแบบนี้ว่าตัวเองจะไปส่งอาหารอยู่ซอยไทยรามันที่ถนนหทัยราช
แล้วอยู่ดีเขาเดาว่าคงจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

ขี่รถเลี้ยวตัดหน้าจังหวะจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วพูดว่าไฟ
ท้ายมึงราคาแพงมากเหรอ
เขาก็เลยตอบกลับไปคือเขาตอบว่าอะไรเหรอ
แต่การตอบของเขาคือเพราะเขาใส่หมวกกันน็อกเขาไม่ได้ยิน

ปรากฏโดนคุยกลับมาอ้าวกลายเป็นปัญหาคุยกันไปคุยกันมาไม่รู้เรื่อง
แล้วน้องรายเดอร์คนนี้บอกว่าเหมือนได้กลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แล้วเลยหยิบโทรศัพท์มือถือจะมาถ่ายคลิป
ตำรวจนายนี้บอกถ่ายเลยถ่ายเลยจังหวะนั้นค่ะ
ตบเอาโทรศัพท์มือถือร่วงจนแตกและโดนเอาหมวกกันน็อกฟาดอีก
เจ้าตัวงงทำไมต้องทำแบบนี้เขาทำอะไรผิด
แล้วตำรวจนายนี้ไม่รับผิดชอบอะไรใดทั้งสิ้นขี่รถหลบหนีไป
เจ้าตัวเลยบอกว่าอยากเอาเรื่องนี้มาให้ตรวจสอบว่า
นี่คือตำรวจสังกัดที่ไหนและนะคะอยากจะให้มาดำเนินการตามกฎหมายด้วย
เพราะนี่ถือว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายและเสียทรัพย์ด้วยนะ